คุณผู้ชมก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอข่าวเรื่องของฟ้าทลายโจร
ว่ามีฟ้าทลายโจรปลอม วันนี้มีข่าวเรื่องของยาฟาวิพิราเวีย ครับ
เถื่อน เถื่อนค่ะคือไม่ได้รับการรับรองจากอย. เถื่อนนะฮะ
ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบคุณภาพแล้วก็มีการขายในโลกออนไลน์
ต้องเตือนเลยนะคะถ้าไปซื้อมากินเองเนี่ยระวังอันตราย
อาจจะมีผลข้างเคียงได้เพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้ผ่านการตรวจสอบ
ไม่ได้มีการรับรองก็เลยไม่แน่ใจว่าถูกต้องหรือไม่อย่างไร
จะสามารถรักษาอาการโควิดสิบเก้าได้หรือไม่อันนี้ยังไม่ได้ไม่รู้เลย
แล้วก็ไปขายกันออนไลน์แบบนี้ แล้วฟาวิพิลาเวียเนี่ย
นี่ต้องให้แพทย์สั่งนะครับสำหรับผู้ติดโควิดสิบเก้านะฮะ
สามารถซื้อมากินเองได้นะคะต้องระวังมากนะคะ
เพราะว่าต้องรู้ปริมาณด้วยไงว่าเราควรจะกินเท่าไหร่อย่างไร
อาการสีไหนกลุ่มเขียวเหลืองแดงแบบนี้นะคะ
อายุสามสิบสามของกลางอย่างที่เห็น
ฟาวิพิราเวีย ไม่ระบุทะเบียน สี่สิบสาม กล่อง
สองพันยี่สิบหกเมตร รวมมูลค่า ห้าแสนกว่าบาทค่ะ
ครับไปจับที่โกดังซอยประดิพัฒน์สิบนะคะเขตพญาไทย
คือเรื่องนี้ค่ะต้องย้อนไปตั้งแต่สิบเจ็ดสิงหาคม
ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอศชุดปรับรามออย.
ไปจับนายปริศอายุสามสิบปีข้อหาขายยาแผนปัจจุบันโดยไม่ได้รับอนุญาต
ขายยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนยาแล้วก็ได้ของกลางเป็นยาฟาวิพิราเวียจำนวนหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็เลยขยายผลไปขอหมายค้นสารอาญาลงวันที่สิบแปดสิงหาคม
วันนี้เลยเข้าไปตรวจค้นเลยโกดังแห่งนี้นะคะ
ที่ผลิตจากจีนจากญี่ปุ่นนะคะเขาบอกเขาสั่งมาจากจีนจากญี่ปุ่น
มาขายออนไลน์ราคาก็คือ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อกล่อง
อืม ไม่ได้รับอนุญาตจากออย ดังนั้นถ้าผู้ป่วยโควิดสิบเก้ากินเข้าไป
มันเสี่ยงมากนะคะที่จะเกิดอันตรายหรืออาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ
เพราะอย่างที่บอกไปไม่ได้รับอนุญาตจากออยหมายความว่า
ยังไม่ได้มีการรับรองยังไม่ได้มีการผ่านการตรวจสอบคุณภาพ
เบื้องต้นก็แจ้งข้อหากระทำความผิดฐานพรบปี สองพันห้าร้อยสิบ นะคะ
ขายยาแผนปัจจุบันโดยไม่ได้รับอนุญาตและขายยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยา
ทีนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ออยก็ตรวจยึดแล้วก็ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาต่อไปค่ะครับ
คือแค่นี้ประชาชนก็เดือดร้อนกันแสนสาหัสอยู่แล้วล่ะ
อย่าเอายาเถื่อนยาปลอมมาขายให้เขาอีกเลยนะ